ความหวานสำหรับคู่รักคนในวงการบันเทิง
สันกับต้นหอมพากันไปเที่ยวอเมริกาเกือบเดือนคุณผู้ชม
แล้วก็ปล่อยภาพโมเมนต์หวานให้เราได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมตลอด
จนถูกแซวว่าเออเนี่ยเอาไปใช้ภาพพรีเวดดิ้งกันไปเลยไหม

หวานขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเนื่องจากว่าทริปนี้ทั้งคู่ไปพักผ่อนนานเกือบเดือน
หนุ่มสันก็เลยไม่วายถูกถามเรื่องค่าใช้จ่ายตลอด
คลิปว่าสรุปใครเป็นคนจ่ายหนุ่มจันเนี่ยเป็นสายเปย์หรือเปล่า

หวานปกติครับตอนไปญี่ปุ่นกันก็หวานอย่างนี้ครับพี่

ถ้าสมมุติมีพรีเวดดิ้งก็จะใช้รูปนี้ไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
เหมือนเขาก็ไปเปรยมาแล้วด้วย เอ่อ
ตอนนี้ก็พยายามเก็บตังค์หาตังค์อยู่ครับพยายามทำงานเก็บตังค์อยู่ครับ ล้านไหมอะ

เดี๋ยวกุมภานี้จะมีไปไอซแลนด์กันอีก
ก็ไปจองมาไม่ได้บอกผมด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ไปจองมาแล้วก็เออเธอจ่ายเงินมานะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แนวออกแนวแบบว่าหักคอหน่อยครับพี่
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้เคลียร์เกี่ยวกับคลิปที่กำลังหอมแก้มแฟนสาวที่หวานที่ฝ่ายหวานใจเนี่ยเป็นคนโพสต์ลงโซเชียลก็คือสาวต้นหอมเนี่ยเป็นคนโพสต์ลง
จนมีหลายความเห็นมองว่าเป็นการแสดงความรักที่เกินงามไปสักหน่อยนึงหรือเปล่า
งานนี้หนุ่มสันก็เอ่ยปากขอโทษหากมีคนมองว่าไม่เหมาะสม
แต่ก็ย้ำชัดว่าการหอมแก้มเนี่ยเป็นการแสดงความรักที่ทั้งคู่ทำกันเป็นปกติ
จริงมันเป็นมันเป็นการหอมกันปกติของผมกับหอมอยู่แล้วครับแล้วก็จริงตอนที่อยู่ในห้องเราไม่ได้อยู่กันสองคนครับเราอยู่กันประมาณ สี่ห้า คน
ไม่ได้จูบครับผมแค่แบบว่า ไม่ได้จูบเลยนะผมแค่หอมแก้มหอมหน้าผากเฉยๆครับเพราะว่าจริงๆเราก็หอมแก้มมันออกสื่อบ่อยนะครับจริงๆจริงๆก็อยากให้อยากให้คนแบบว่ามองที่แบบว่าเรามีความรักที่ดีต่อกันดีกว่าครับ แสดงออกความรักของคู่
คือการหอมแก้มการกอดกันมันก็เป็นแบบว่ากำลังใจกำลังใจหนึ่งที่เราที่เราเป็นแฟนกันเราทำได้ครับแต่ว่าถ้าสมมุติคนที่มองว่าไม่เหมาะสมกับผมก็ขอโทษด้วยครับเพราะว่าผมก็ทำอย่างนี้ผมเป็นประจำครับ

เอาจริงนะคู่นี้คุณสันกับคุณต้นหอมเนี่ยเขาพบรักกันได้ก็จากการถ่ายรายการ
แล้วก็การแซวกันเล่นแซวกันไปแซวกันมา
แซวไปแซวมาเออได้กลับบ้านจริง